มาอีกเรื่องใหญ่ที่เราต้องรู้เหมือนกัน
เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจะเปิดประเทศ
เปิดกันเมื่อไหร่ครับหนึ่งพฤศจิกายน
ถ้านับวันนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นสิบวัน
คุณผู้ชมกำลังจะเล่าข่าวนี้ข่าวนี้ต้องตั้งสติ
ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีเพราะรายละเอียดมันค่อนข้างมีพอสมควร
เอาเรื่องแรกนี้ก่อนเลยเราแบ่งแยกเป็นเรื่องให้ชัดเจน
เรื่องแรกก็คือการเคาะแล้ว สี่สิบหก ประเทศกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำ

จะสามารถเข้ามาบ้านเราโดยไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีแถลงนะ

คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกนะคุณผู้ชม

ใช่โพสต์เฟซบุ๊กแต่ตอนแรกที่โพสต์ประมาณช่วงทุ่มนึงอะ
ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่า สี่สิบหก ประเทศมีอะไรบ้าง
รายชื่อ สี่สิบหก ประเทศเพิ่งมาตอนดึกหลังจากนั้น
ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเงื่อนไข
สี่สิบหก ประเทศที่จะเข้าไทย แล้วไม่ต้องกักตัว
มันยังมีเงื่อนไขอยู่ก็คือคนที่จะมาได้
ต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็เดินทางโดยทางอากาศเท่านั้น

รวมถึงมีหลักฐานแสดงว่าคุณไม่ติดเชื้อโควิด
คือคุณต้องตรวจจากต้นทางประเทศที่คุณจะออกเดินทางมาก่อน
คุณอาจจะอยู่โรงแรมคุณรอผลตรวจ
หลังจากผลตรวจออกมาว่าคุณไม่ติดเชื้อโควิด

แต่ว่า สี่สิบหก ประเทศที่เมื่อกี้เราขึ้นหน้าจอไว้
คุณผู้ชมแคปภาพทันไหม
เอามือถือยกขึ้นมาถ่ายรูปไว้เลย
เพราะว่าชื่อประเทศต่างเยอะเหลือเกิน

ใช่ฮะนี่ฮะแต่ว่าเมื่อวานที่นายกรัฐมนตรีนะได้ได้โพสต์เอาไว้
ข้อความที่น่าสนใจอย่างก็คือบอกว่าถ้ารอทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
มันจะช้าเกินไป ตอนนี้ต้องดึงต้องดูดต้องกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว อืม
ต้องเดินหน้าเร็วต้องเร่งเครื่องในการที่จะเตรียมความพร้อม
นายกโพสต์ไว้แบบนี้รู้ดีว่าการเร่งเดินหน้าอย่างรวดเร็วนี้
มีความเสี่ยงที่จำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มสูงขึ้น
แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องยอมรับ
ผมคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยเองรวมถึงประเทศอื่นในโลก
ต่างมีความสามารถในการรับมือกับความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า ได้ดีขึ้น
และเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้
ทุกคนมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดความเสี่ยง
กาดต้องไม่ตกรักษามาตรการทางสาธารณสุข
มีวินัยสวมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล
เพื่ออะไรคุณประโยคนี้
เพื่อที่เราจะได้เก็บเกี่ยวเรื่องดีเล็กน้อย
จากช่วงเทศกาลวันหยุดสิ้นปีนี้กันได้บ้าง

นี่คือคำที่นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ออกมา
แต่หลายคนก็เป็นห่วงโอ๊ยนำเข้าโควิดหรือเปล่านะ
อันนี้ก็มีเสียงวิภาควิจารณ์ออกมาว่าเราพร้อมหรือยังนะฮะ
เดี๋ยวในแง่มุมของเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากของอาจารย์หมอเอง

เมื่อกี้คุณสืบสกุลเล่าถึงเรื่อง สี่สิบหก ประเทศที่จะเข้าไทย

ทีนี้ดูในบ้านเราบ้างค่ะ
สำหรับ สิบเจ็ด พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยราชกิจจานุเบกษาก็มีการประกาศ

ใช่ใช้คำว่า สิบเจ็ด พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชม

บางพื้นที่เนี่ยคือทั้งจังหวัดเลย
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยคือไม่ใช่ครอบคลุมทั้งจังหวัด
อาจจะเฉพาะอำเภอเฉพาะตำบลเฉย

ใช่ค่ะดูกันหน่อยละกันสิบเจ็ดพื้นที่มีอะไรบ้าง
หนึ่งเลยคือกรุงเทพมหานครอันนี้คือทั้งจังหวัด
สองคือกระบี่กระบี่ก็ทั้งจังหวัดค่ะ
ส่วนชนบุรีเนี่ยชนบุรีนี่ฟังดีนะเฉพาะนะ
เฉพาะอำเภอบางละมุงเมืองพัทยาอำเภอศรีราชา
เกาะศรีชังแล้วก็สัตหีบ
โดยที่สัตหีบเนี่ยเฉพาะที่ตำบลนาจอมเทียน

ซึ่งเป็นตำบลที่ท่องเที่ยวกันเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ

ดอยเต่าแม่ริมแล้วก็แม่แตงแค่สี่อำเภอ
ที่ตราดเนี่ยเฉพาะที่เกาะช้าง
ส่วนที่บุรีรำเนี่ยเฉพาะที่อำเภอเมืองบุรีรำ

เฉพาะที่ตำบลหัวหินกับตำบลหนองแก่

รวมถึงพังงาค่ะพังงานี่ก็ทั้งจังหวัด
เพชรชบุรีก็เฉพาะเทศบาลเมืองชะอำ

ระนองเฉพาะเกาะพยาม
ส่วนระยองเนี่ยเฉพาะเกาะเสม็ด ครับ
เลยก็เฉพาะที่อำเภอเชียงคาน
สมุทรปราการเฉพาะพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเอาง่ายๆแค่ในส
นามบินเท่านั้นเองสมุทรปราการ ส่วนสุราษฎร์เฉพาะเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่า หนองคายก็ที่เฉพาะอำเภอเมืองหนองคายอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วก็อำเภอท่าบ่อ
ส่วนพื้นที่สุดท้ายคืออุดรธานี
เฉพาะอำเภอเมืองอุดรธานี
อำเภอบ้านดุงกุมภาวะปีนายูงหนองหาน

ใช่ครับพอราชกิจจาประกาศออกมาแบบนี้นะครับ
ว่าบ้านเรามี สิบเจ็ด พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเป็นที่เรียบ
ก็จะไปเกี่ยวยงกับราชกิจจาที่ประกาศออกมาอีกเหมือนกันว่า ว่าพื้นที่เนี่ยสิบเจ็ด พื้นที่นำร่อง
เที่ยวเนี่ย จะยกเลิกเคอร์ฟิว ยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว

มีผลตั้งแต่เวลาห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
อันนี้เป็นข้อกำหนดข้อที่สาม
หลายคนไปอ่านตรงนี้แล้วเอ๊ะยังไงนะยังไงนะ
ยกเลิกเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว
ในพื้นที่สีแดงเข้ม
คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความซ้อนกัน
พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว สิบเจ็ด พื้นที่เนี่ย
ทั้งหมดที่พูดมามันไม่ใช่จังหวัดสีแดงเข้มทั้งหมด
ใช่ครับมันอาจจะเป็นสีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุด
หรืออาจจะเป็นสีส้มพื้นที่ควบคุมธรรมดา
แต่มันก็มีอยู่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เข้มงวดสีแดงเข้มที่ให้ยกเลิกเคอร์ฟิลล์
มีผลตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เช่นกรุงเทพมหานครยกเลิกเคอร์ฟิลล์นะ
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาคม ห้าทุ่มด้วยนะ
ทุ่มครับชนบุรีที่อำเภอบังละมุงพัทยา
เกาะศรีชังศรีราชาสัตหีบบางเสล่นาจอมเทียน

ระยองซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ยกเลิกเคอร์ฟิลล์เฉพาะพื้นที่เกาะเสม็ด

และสมุทรปราการสีแดงเข้มเหมือนกัน
ยกเลิกเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ใช่

ส่วนที่เหลือคือเขาไม่มีเคอร์ฟิลล์อยู่แล้ว

เช่นกระบี่เอ่ยบุรีรำภูเก็ตพังงา
จังหวัดเลยเชียงใหม่น้องคาย

ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ส่วนหนึ่งนะต้องเข้าใจก่อน
รวมถึงห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกินห้าร้อยคน
อันนี้ในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัด
ผับบาคาราโอเกะก็ยัง ยังยังเปิดไม่ได้นะ
แต่คือเขาบอกว่าแค่ระยะแรกของการเปิดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว
พวกสถานบริการต่างสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ

เราก็พยายามจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนะ
เพราะว่ารายละเอียดเงื่อนไขมันต้องดูราชกิจจา

ใช่นะฮะมันจะมีความซ้อนกันนิดนึง
ความคิดความเห็นและเสียงสะท้อนบ้างคุณ
เนี่ยเสียงสะท้อนเราก็ไปถามทางคนแรกก่อนเลย

คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะฮะ

แล้วก็แสงความกังวลเกี่ยวกับการติดเชื้อในประเทศ
รวมถึงนโยบายการเปิดประเทศของรัฐอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณหมอก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ฟังข่าวเปิดประเทศ
และอนุญาตให้ สี่สิบหก ประเทศเข้าบ้านเราโดยไม่ต้องกักตัว
คงต้องเรียนย้ำให้เราเตรียมความพร้อมรับมือให้ดี
หากผ่านไปด้วยดีก็คงดีใจด้วย
แต่ตามหลักการแล้วโอกาสระบาดซ้ำหนักมากขึ้น

เพราะระบบตรวจก็จำกัดวัคซีนก็จำกัด
สถานการณ์พื้นฐานก็ติดราวหลักหมื่นต่อวัน
ตอนนี้ยังมีตัวเลขรายใหม่หลักหมื่นอยู่
ท็อปเทนของโลกในช่วงที่ผ่านมาอยู่เลย
หากเกิดขึ้นหมายถึงเปิดประเทศแล้วนะ
ปัญหาหลายด้านแล้วก็ปัญหามันจะมาไม่เหมือนกัน
เพราะอาจจะเจอทั้งเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจและปัญหาสังคม
เรื่องความไม่สงบเรื่องอาธิกรรมอีกต่างนานานะครับ
คาดว่าต้องรอดูถ้าเปิดประเทศไปแล้ว
มันจะเห็นผลลัพธ์ออกมาในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า
ดังนั้นเราทุกคนสิ่งที่ทำได้ก็คือป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด
ทั้งประชาชนเจ้าของกิจการและคนทำงานนะครับ
คุณหมอยังโพสต์เพิ่มเติมว่าทุกคนจะต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
แล้วก็ป้องกันตนเองและครอบครัวอยู่ห่างกันเกินหนึ่งเมตร

อกจากนี้จะลืมอะไรก็ตามห้ามลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
อัตตาธิอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโถโถโถ ตนเป็น
คุณหมอธีระนะส่วนคุณหมอธีรวัตรเหมจุธาเนี่ยนะคะ
ก็บอกเหมือนกันบอกว่าทำยังไง
คนไทยถึงจะได้สองเข็มทั้งประเทศ
คนที่ได้สองเข็มมานานก็ต้องมีเข็มสามด้วย
เพราะว่าคุณหมอก็บอกนะกลัว
กลัวเชื้อนอกมาผสมเชื้อใน
แล้วก็กลัวเราก็กลัวเชื้อเราส่งออกไปนอกด้วย
นี่เหมือนกับคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกในเฟซในยูทูปเลย
บอกว่าเปิดรับ สี่สิบหก ประเทศ อ้าว สี่สิบหก สายพันธุ์จะเข้ามา
โอ้โหหลายคนกังวลจริง

ทีนี้ฟังเสียงตอบรับจากผู้ประกอบการกันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่ถนนเข้าสาร

เพราะว่าที่ถนนเข้าสารนี่โอ้โหเป็นแหล่งของนักท่องเที่ยวเลย
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะว่าคิดเห็นยังไงนะคะ
ธรรมดาเฉยไปแล้วอะค่ะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะกระเตื้องกระตุ้น
เพราะว่ายังไงคิดว่ายังยังคิดด้วยซ้ำว่าถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ย
ต้องมีติดแน่เผลอได้ปิดอีกอย่างนี้
ถ้าเปิดประเทศปั๊บนี่เนี่ยโอ้ยเต็มอยู่แล้ว
ตรงนี้เขาก็เริ่มทำเลยเห็นไหมเขาปรับปรุงร้านของเขาคิดว่ายังไงคนก็ต้องมีมาเที่ยว
มีอยู่แล้วแหละข้าวสารไม่ต้องกลัว ข้าวสาร
ไม่ต้องกลัวมีอยู่แล้วล่ะชัวร์ป้าเรื่องว่าตื่นเต้นตื่นเต้นกลัวกลัวจะเอา โรคมาติดเราอีก ตื่นเต้นอย่างนั้นแหละ จะมี
มาจากที่อื่นมาอีกต่างประเทศมาอีก
ขนาดในไทยเรามันไม่ใช่ว่าจะลดนะ

เราแค่ไม่อยากจะดูแค่นั้นดูแล้วมันหดหูใจ
แต่เมื่อไหร่เปิดเขาคนอื่นเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้

เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่กันหน่อย
เชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวนะคะ
เฉพาะอำเภอเมืองดอยเต่าแม่บริมแล้วก็แม่แตงนะ
ใช่ค่ะผู้ประกอบการเขาก็บอกว่าเขามีความหวังนะ

คือเขาก็บอกเหมือนกันว่ายังกังวลอยู่

เราไปคุยกับเจ้าของปางช้างล้านนาเชียงใหม่
คุณวิทยาพงศิริบอกว่าอยากให้สถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติ

ฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน

ว่าฤดูหนาวปีนี้ของเชียงใหม่จะต้องเสียโอกาสไปอีก
ถ้าเกิดว่ายังคุมสถานการณ์ระบาดในจังหวัดยังไม่ได้

ชาวเชียงใหม่ก็บอกนะสนับสนุนให้เปิดประเทศ
เพราะว่าสภาพแบบนี้เราเจอมาเกือบสองปีแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เปิดประเทศนี่แน่นอนอดตายกันหมดแน่

เราจะต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเอง
อย่ากาดตกปรับตัวอยู่กับมันให้ได้
ไม่ใช่อยู่กับความหวาดกลัวแล้วก็ตื่นตนก
เอาแล้วสำหรับคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไง